หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
ช่วงนี้แน่นอนก็พบกับน้องเฟื่องสาวสวยวันนี้เป็นสาวหมวยมัดแกะ
สองข้าง ก็ไม่นี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ

เมื่อกี้กำลังดูข่าวอยู่ ดูข่าว

ใช่ค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชม
วันนี้นะคะน้องหมวยเฟื่องนะคะพร้อมที่จะรายงานข่าวบนโลกโซเชียลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
แล้ววันนี้ข่าวเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
มีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องเจาะลึกแล้วก็มาโฟกัสกันหน่อยนะคะ
เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่กำลังเดือดปุดๆในโลกโซเชียลเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่มีภาพถูกเผยแพร่ เป็นภาพที่คนใช้ Profile Picture เนี่ยเป็นรูปแบบข้าราชการใส่เสื้อนิดหน่อย
แต่เป็นไปถ่ายรูปสาวที่เป็นเด็กปั๊ม แล้วก็มาโพสต์ในข้อความที่เป็นเชิงดูถูกนิดๆเป็นการที่ชาวเน็ตทำเอาแบบฉุนเลยทีเดียวนะคะ
หลังพบหนุ่มรายหนึ่งแต่งชุดข้าราชการถ่ายภาพพนักงานหญิงภายในสถานีบริการน้ำมันนะคะ
แล้วก็โพสต์ข้อความเชิงดูถูกทำนองว่าเก็บตกซุปตาพี่ไปเจอของแปลกสัตว์หายาก
แล้วก็มีข้อความอีกประมาณนึงนะคะคนอ่านแล้วก็ โอ้โหแรงนะเนี่ย
ใช่ อืม มา ช่าง กล้าเกิด อะ แรง แรงค่ะ แรง ส่งผลให้ทางปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะ คำพูดที่เลือกใช้คือ โอ้โ ฮ แรงอะ
ก็ไปเจอภาพนี้แหละ ทนไม่ได้ค่ะกับข้อความแล้วก็ภาพนี้ เลยนำเรื่องราวมาแชร์ต่อ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าขอบคุณสำหรับคำดูถูกพนักงานของเราสำหรับข้าราชการคนนี้เราสามารถแจ้งความคุณได้นะคะ
ตัวอย่างข้าราชการไทยแชร์ถี่ๆให้ทุกคนได้รู้นะคะ
แล้วก็มีผู้จัดทำขึ้นใหม่เป็นจำนวนมากแต่ว่าตัวจริงหายไปละนี่เป็นเป็น
ภาพที่ถูกแชร์กันในขณะนี้ของหมู่ชาวเน็ตเนี่ยคาดว่า
หนุ่มที่โพสต์ภาพดูถูกเด็กปั๊มดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อมอำเภอคอวังจังหวัดยโสธรค่ะ
สังคมออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
ก็มีการเขียนถึงข้าราชเป็นถึงข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างๆ กลับมีทัศนคติ
อย่างคนไร้การอบรมสั่งสอนดูถูกคนอื่น
มีการชื่นชมนะคะเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งนี้ค่ะ
ปกป้องศักดิ์ศรีให้กับพนักงาน
แล้วฝากกำลังใจให้ถึงพนักงานสาวที่ถูกโพสต์ดูถูกด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าไปใส่ใจกับคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้น

เดี๋ยวทีมข่าวจะนำเสนอให้ทราบต่อไปสำหรับเรื่องนี้นะคะ
บางทีนะโลกออนไลน์

ขอให้เป็นการไม่คิดแล้วกันเพราะถ้าคิดแล้วโพสต์เนี่ย
Feeling คือน่าจะเอาสนุกแหละเหมือนแบบ

คือกะว่าตลกขำขันกับเพื่อน
แต่คนโดนเขาไม่ขำด้วยไง
คือเรื่องนี้พูดกันมานานแล้วนะคะสำหรับประเด็นที่
เหมือนกับว่าการล้อเลียนการดูถูก
การล้อเลียนขำขันแบบนี้คนโดนล้อเขาไม่ขำด้วยนะคุณ
คุณไม่รู้นะว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันกระทบจิตใจ
หรือไปกระทบอะไรกับเขาบ้าง เนี่ยเขา ก็รู้แล้วคุณเป็นใครทำงานที่ไหนยังไงเนี่ยคุณ ก็ ก็โดนบ้างเอาไหม โดนบ้างไหม ใช่ อืม ก็พูดเลย ว่า ทำเองตายเอง อืม ใช่ใช่ค่ะนี่เป็นไซเบอร์บูลลี่ที่จริงๆก็เป็นแคมเปญรณรงค์กันอยู่นะตอนนี้นะคะ อยากจะให้โซเชียลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แสดงออกเรื่องความค่ะ
สร้างสรรค์มากกว่า ดีกว่าที่จะอุ๊ยอยากจะหวังยอดไลค์โพสอะไรของคำแล้วไปโจมตีคนอื่นแบบนี้ นะคะฝากไว้ด้วยเดี๋ยวมีความยังไงเดี๋ยวรายงานต่อไปสำหรับเรื่องนี้นะ คะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ